ต่อกันที่ความเดือดร้อนของชาวจังหวัดยาลานะคะ
บอกว่ามีโขลงช้างป่ามาทำลายสวนทุเรียน
เสียหายไปเป็นจำนวนมากนะคะ
แล้วก็ตอนนี้กำลังเรียกร้อง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เข้ามาช่วยเหลือค่ะครับ
ทุเรียนแล้วก็ลองกองภายในหมู่บ้านสันติสองนะคะ
ของตำบลแม่หวาดอำเภอธานโตจังหวัดยะลา
ที่กำลังออกผลผลิตนี่โดนช้างป่าทำลายเสียหายไปเยอะเลยทีเดียวนะคะ
ซึ่งชาวบ้านสันติสองบอกว่าปัญหาโขลงช้างป่าลงมาจากเขา
นี่สร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้านในพื้นที่มาโดยตลอด
แม้ว่าชาวบ้านจะใช้สัญญาณไฟจากรถ
ไฟฉายส่องไล่ช้างจุดประทัดก็แล้ว
ช้างก็ไม่ได้เกรงกลัวเหมือนที่ผ่านมาเลยนะคะ
ชาวบ้านเคยประสานไปยังเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
แล้วก็เจ้าหน้าที่มาสำรวจความคิดเห็นชาวบ้านหลายครั้งแล้ว
แต่ว่าไม่มีการดำเนินการ

แต่ว่าไม่ได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นรูปธรรม
สิ่งที่ทำได้ก็แค่ร่วมกับชาวบ้านผลักดันโขลงช้างป่า
ให้กลับขึ้นไปบนเทือกเขาเท่านั้นค่ะ
ปัญหานี่ต้องแก้กันที่ต้นทางเลยก็คือแหล่งอาหารของช้าง
ใช่ฮะป่าที่สมบูรณ์เนี่ยนะครับ
ก็ต้องกลับเข้าไปย้อนดูเรื่องราวของสิ่งแวดล้อมกันหน่อยนะครับ